ยอดมวยไทยรัฐก็ยังมันเหมือนเดิมนะครับ
ไปติดตามไฮไลท์ในวันเสาร์ที่ผ่านมา
พร้อมกับเรื่องราวของศึกใหม่ที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้
เขาว่ากันว่าไฮไลท์นั้นอยู่ที่เจ้านุ่มนักมวยอายุเพียงแค่สิบห้า
แต่ค่าตัวนั้นเป็นแสนครับ
เอาละครับศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์ที่ผ่านมานี่มีมวยน็อกเพียงคู่เดียว
เราจะย้อนกลับไปให้คุณผู้ชมดูกันอีกครั้งนะครับ
นี่เป็นคู่รองของการถ่ายทอดสดมุมแดงวิศนุพร
เพชรปตอน้ำเงินขุนศึกเล็กอขวัญเมือง
โดนแล้วชักมีเป๋ครับขุนศึกเล็ก
โดนเจาะยางที่ช่วงล่างเลยครับ
ประเภทเดินเข้าซอยสาวเห็นแล้วจิกหมอนเลยครับ
เตี้ยกว่าสั้นกว่าเดินเข้าไปเจาะล่างอีกแล้วครับวิศนุพร
ต้องสวมบทบาทเป็นนายกสมาคมคนยอมเจ็บตัวนะครับ
ครับเสาร์นี้ใครพลาดที่เสียดายแย่เลยเพราะว่ายอดมวยเด็กแห่งแผ่นดิน
อายุ สิบห้า ปีครับค่าตัวแสนสองกิ่งซางเล็กต่อหลักสองมาแล้วนะครับ
ชกออกทีวีให้คนดูฟรีทั้งประเทศครับทางช่องไทยรัฐ
จะเจอกับเดชฤทธปเตรกุลนะครับต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ด้วย
ขณะที่คู่รองนี่โอ้โหพระเอกของเราแสนธนงต่อศิลาชัยประเภทระเบิดเดินดิน
โชว์ความดุเดือดกับเชอรี่ดวงใจพ่อพลาดไม่ได้
ศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ สิบเก้า ธันวาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นเวลาเดิม

สวัสดีครับทุกคน